มีเรื่องมาเตือนกันเป็นอุทาหรณ์นะครับ
เรื่องของเด็กเล็ก

เปิดประตูลงไปปุ๊บเนี่ยบางทีเด็กวิ่งเลย
คืออย่าปล่อยให้เขาพ้นมือจริงต้องคว้าไว้เลยอะ

เกิดขึ้นกับเด็กวัยสามขวบนะฮะน้องเป็นเด็กหญิงนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็พาไปซื้อของที่ตลาดแถวปฐุมธานี
จอดรถปุ๊บเปิดประตูลูกวิ่งลงไป
รถสวนมาทับเด็กฮะทับศีรษะเด็กจนเสียชีวิตคาที่เลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ช่วงที่ เห็นศพเด็กนี่เป็นล้มล้มพับกันหมด

ช็อกเป็นลมล้มพับนี่ไม่ใช่แค่พ่อแม่ของเด็กที่เสียชีวิตนะฮะ
คนขับรถคู่กรณีที่ทับเด็กจนเสียชีวิตนี่ก็โอ้โหช็อกหมดสติเหมือนกัน
ค่ะนะครับน้องมะลินะฮะเด็กหญิงวัยสามขวบ
เนี่ยครับศพก็ติดอยู่ตรงบริเวณล้อหลังของรถกระบะนะครับ
ศีรษะนี่โอ้โหแตกเลยฮะ
พ่อกับแม่เห็นศพลูกสาวก็แทบขาดใจ
จุดเกิดเหตุคือลานจอดรถของตลาดแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีนะครับ
นายวัชรพงศ์กับนางสาวพจนีตั้งพิพัฒน์ภัยบูลเป็นพ่อกับแม่ของน้องมะลิ
บอกว่า เมื่อคืนนี้ก็ มากับครอบครัวนะครับ
ตั้งใจจะมาซื้อของที่ตลาดนัดมาถึงที่จอดรถ
นายวัชรพงศ์กับภรรยาก็กำลังจะลงจากรถจอดรถเสร็จแล้ว
นี่นะฮะถอยรถเสร็จปุ๊บนะครับกำลังจะลงจากรถนะ
เปิดประตู ปรากฏว่าช่วงนี้ลูกสาววัยสามขวบ ลงรถก่อนแล้ววิ่งออกไปเลยฮะ

โชคร้ายจริงครับมีรถกระบะคันหนึ่งขับมาพอดี
คือพ่อกับแม่เห็นแล้วก็พยายามจะลงตามลูกไปแล้วนะ

ใช่ตามไปติดติดเลยจังหวะนั้น มันเป็นช่วงจังหวะที่จะต้องข้ามถนนอะ
รถเนี่ยชนน้องไปแล้วล้มไปแล้วนะครับน้องเนี่ยล้มลงไปแล้วอยู่ใต้รถ
พ่อก็บอกว่าก็พยายามเคาะกระจกรถของรถกระบะคันนั้นนะฮะ
ขับมาด้วยความเร็วนะครับพยายามเคาะกระจกหลายครั้งให้คนขับจอด
แต่คนขับไม่จอดพอขับต่อไปเนี่ยจากเด็กที่ล้มอยู่ข้างหน้ารถนะครับ
ล้อหลังก็โดนเข้าไปนะฮะทับเด็กเข้าไปทับที่ศีรษะเลยนะครับ
คือพอรถผ่านไปแล้วก็จอดเนี่ยพ่อไปดูลูกเนี่ยโอ้โห
กระโหลกศีรษะลูกแตกเลยฮะแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว
มาทั้งหมดกี่คนอะมามาทั้งหมดกี่
มาสามคน มาสามคน ย่ามาด้วย
ทีนี้พอเกิดเหตุแล้วเขาก็ไปดูรถคู่กรณีนะครับ
คนขับเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับชื่อนางสาวอำพรรัฐสุขสำราญอายุ๓๑
ยังนั่งอยู่ที่เบาะคนขับที่รถไม่ลงมา
ส่วนนี้คือลุงลุงของเด็กนะลุงก็พยายามเรียกให้ลงมา
ลุงก็เหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่ลงมา
แต่ลักษณะคนขับคือเหมือนเหมือนไม่รับรู้อะไรแล้วเนี่ยร้องไห้ด้วยอะ

ทางร่วมกระตันยูที่เขามาช่วยเหลือเหตุเขาก็ต้องพยายามทำความเข้าใจ
กับทางลุงทางญาติของฝ่ายเด็กที่เสียชีวิตว่าคนขับรถกระบะที่ทับเด็กเสียชีวิตเนี่ย
เขาไม่ได้ไม่ลงมาแต่เขาเนี่ยช็อกไปแล้วเขาเป็นลมหมดสติ
แล้วก็ช็อกร้องห่มร้องไห้หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเขาลงมาจากรถ
มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วมาเห็นว่าเขาทับเด็กจนกระโหลกศีรษะแตกเสียชีวิต เขาก็ไม่ไหว เป็นลมต้องหา ค่ะ
ไปนั่งบนเบาะหน้ารถแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
เนี่ยฮะที่ลุงมาถามเนี่ย เดี๋ยวท่านดูเนี่ยคนขับนั่งอยู่บนรถเนี่ย
เนี่ยต้องหิ้วกันลงมาจากรถเลยค่ะ
ใช่ฮะก็ต้องพาไปโรงพยาบาลคนหนึ่งก่อนอะเพราะว่าก็ช็อกเป็นลมพูดจา
ยังสอบถามอะไรไม่รู้เรื่องอะนะครับ ส่วน เรื่องของศพของน้องมะลินะครับ
ครอบครัวนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเทียนถวายที่ปฐุมธานีนะครับ
ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
คุณพ่อคุณแม่คุณยาย นั่งร้องไห้ อยู่หน้าโรงศพทั้งวันนะครับ
ก็มีครอบครัวมาเคารพศพกันเนี่ยครับ
คือกอดคอกันร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
พ่อนี่ก็ร้องไห้แบบพ่อบอกร้องจนจนน้ำตาแทบไม่เหลือแล้วนะครับ
พ่อบอกว่าทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุ หากแค่คนขับรถกระบะหยุดรถ
หลังจากชนครั้งแรกเขาเชื่อว่าลูกเขาจะไม่ตาย
เขาพยายามเคาะกระจกแล้วแต่ไม่หยุด
พอไม่หยุดก็ทับต่ออีกด้วยล้อหลัง
ก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมคนขับรถกระบะถึงไม่ยอมหยุดรถ
ขณะตอนที่โดนรถชนน้องโดนรถชนอยู่ข้างหลังก็ยังไม่มีใครลงมาดูเลย
จนผมเรียกลูกอยู่ตั้งนาน

เพราะยังไม่มีใครมาดูลูกผมสักคนเลย
ผมขอรอหน้าทับลูกผม
ผมเห็นแล้วผมรีบวิ่งไปเคาะเลย
บอกว่าพี่หยุดได้แล้วหยุดหยุดได้แล้ว
จนล้อหลังมันทับหัวลูกผมอะ
ผมถึงรู้ว่าลูกผมไม่อยู่แล้ว

แค่นี้แต่เขาไม่ได้ยินหรือยังไง
ในเมื่อทางที่เขาวิ่งออกมามันก็เป็นทางเรียบ
ในเมื่อคุณรู้ว่ารถคุณเหยียบอะไรสักอย่าง
ต้องเบรกแล้วแล้วทางตะเคาะเรียกแล้วด้วย
เท่านั้นเองผมอยากรู้ว่าทำไมเขาไม่เจาะ
ผมแค่อยากถามว่าทำไมเขาไม่จอดรถให้ลูกผม
ทั้งที่ว่าผมขอเรียกเขาตั้งหลายรอบแล้ว
แล้วทำไมไม่มีใครลงมาดูผมเลย
ลูกผมโดนทับอยู่ข้างหลังนอนอยู่

ไม่มีครับไม่มีการขอโทษสักคำเดียว
ไม่มีแกแต่พูดเขาก็ไม่มีการดูแลเราเลยสักนิดนึง
ได้ยินว่าแม่เขาก็บอกว่าลูกเขาเนี่ย
เพิ่งขับรถเป็นมือใหม่นะฮะเพิ่งขับ
ครั้งนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไม่เปิดไฟหน้าด้วยนะครับ

จะมองเห็นก็ฝากไว้นะสำหรับคนมือใหม่
แล้วก็ในที่ชุมชนหรือทางร่วมทางแยก

ไม่จำเป็นต้องวิ่งถึงสิบถึงยี่สิบตามที่เขาปักป้ายไว้หรอกครับ
นี่ค่ะนี่คือความติดใจสงสัยของทางฝั่งของครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต
ส่วนคนขับรถกระบะที่ทับเด็กเสียชีวิตเนี่ย
ก็ช็อกหมดสติอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ตำรวจสพปากคลองรังสิตบอกว่า
ก็รอการสอบปากคำอยู่นะครับ คือเขาก็จะตอบคำถามได้นั่นแหละ
ตามที่คุณพ่อของน้องเขาติดใจว่าทำไมไม่จอดรถ
ตอนที่ไปเคาะกระจกแล้วบอกให้จอดให้จอดทำไมไม่หยุด
ก็ต้องรอฟังเขานะนะครับส่วนเรื่องของคดี
ตำรวจบอกว่าได้บันทึกภาพต่างในจุดเกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับ
แล้วทางตลาดนัดที่เกิดเหตุตอนนี้ก็ส่งกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
มาให้ตำรวจเพื่อใช้เป็นหลักฐานในทางคดีเรียบร้อยแล้ว
ก็จะชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น